คุณผู้ชมฮะอีกเหตุใหญ่นะฮะนี่ชีวิตยิ่งกว่าละคร
ลูกรวมหัวลูกชายนะรวมหัวกับลูกสะพ้ายนะฮะ
ในการฮุบมรดกพ่อแม่นะครับ
กรอกยาพ่อแม่ทั้งกักขังพ่อแม่
เป็นแบบนี้มาสองปีจนกระทั่งพ่อแม่หนีรอดออกมารอบหนึ่ง
แต่สุดท้ายถูกจับกลับไปใหม่แล้วตัวแม่เนี่ยก็เสียชีวิตตัว
ชีวิตอยู่นะครับคุณผู้ชมฮะมีจังหวะหนึ่งนะที่หลานเข้าไปช่วยพ่อแม่คู่นี้ออกมาแต่ออกมาได้รอบเดียว
สุดท้ายก็ถูกจับกลับไปใหม่นะฮะ
มันมานะเจอมันบอกพาไปหาหมอนะ ไปอยู่กับหนูก่อนนะ เอาไหม แล้วไม่ไหวแล้วเนี่ย ทำอะไรมาเนี่ย แข็งไว้นะ นี่ครับคุณผู้ชมฮะ
เรื่องนี้นะคุณผู้ชมต้องติดตามกันให้ดีนะครับ
เพราะบอกเรื่องจริงยิ่งกว่าละคร
ลูกกับลูกสะพ้ายหวังฮุบสมบัติกรอกยาให้กินกักขังอยู่สองปี
ฮุบเงินหกสิบห้าล้านบาทนะครับ
ส่วนนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปีหกสาม
เหตุการณ์ขณะที่หลานแล้วก็ญาติของสองสามีภรรยาคู่นี้
เข้ามาช่วยเหลือสองสามีภรรยาก็คือเฮียโตแล้วก็เจ๊ติ๋ม
หลังจากที่เฮียโตและเจ๊ติ๋มถูกลูกชายแท้
รวมหัวกับครอบครัวสะพ้ายกักขังให้อยู่ในบ้าน
และก่อนหน้านี้ก็กรอกยาสลบหมูให้กินนานถึงสองปีนะครับ
ซึ่งสภาพตอนที่ญาติญาติเข้ามาเจอเนี่ยเจ๊ติ๋มนอนน้ำลายฟูมปาก

ส่วนเฮียโตก็ยังพูดจารู้เรื่องอยู่แต่ว่าอ่อนล้าอ่อนแรง
แล้วก็ตอบสนองช้าช้ากว่าปกตินะครับ
จากนั้นบรรดายญาติพาทั้งสองคนไปโรงพยาบาล
ปรากฏว่ากำลังรอหมอรักษาอยู่
ลูกชายและลูกสะพ้ายของเฮียโตแล้วก็เจ๊ติ๋มเนี่ย
ตามมาที่โรงพยาบาลใช้สิทธิ์ความเป็นลูก
ในการจะเอาตัวพ่อและแม่ออกมาจากโรงพยาบาล
ทั้งที่ทั้งพ่อและแม่ไม่เต็มใจ

จากนั้นพาไปขังต่อที่ไหนรู้ไหมคุณ
พาไปขังที่บ้านของลูกสะพ้ายนี่แหละครับ
ถูกขังอยู่ในห้องขนาดสี่คูณแปดเมตรได้ไม่กี่วัน
ก็จับพ่อกับแม่แยกห้องขัง
ปิดประตูปิดหน้าต่างไม่ให้เห็นเดือนเห็นตะวัน
ทำไมต้องเอาไม้อัดเอาสังกษีมาปิดไว้รู้ไหมคุณ

เฮียโตเคยเหมือนถูกขังอยู่ในบ้านลูกชาย
แล้วก็เปิดหน้าต่างออกไปขอความช่วยเหลือจากบ้านญาติ จน คือมีคน
จนเป็นเหตุให้หลานสามารถมาช่วยได้ในครั้งแรก
ทีนี้พอถูกจับกลับไปใหม่ไปอยู่บ้านของลูกสะพ้าย
ต้องปิดเลยฮะเอาสังกษีเอาไม้อัดมาปิดประตูมาปิดหน้าต่างไว้
ให้เป็นห้องทึบนะคุณ ไม่เห็นแสงเดือนแสงตะวันนะฮะ
ช่วงแรกมีทีวีให้ดูตอนหลังยกทีวีออกไป
ดังนั้นในห้องนี้มีแต่ความเงียบเหงาแล้วก็ถูกขังเอาไว้
มีช่องสี่เหลี่ยมผืนผ้าสำหรับส่งถาดข้าวสาดน้ำถาดน้ำ
โอ้โหเฮียโตกับเจ๊ติ๋มบอกไงรู้ไหมก่อนหน้านั้น
บอกว่าเหมือนอยู่คุก ลูกชายกับลูกสะพ้ายทำแบบนี้ คุณ
แล้วแต่ละอย่างที่ให้กินให้กินบะหมี่กึ่งอย่างนี้
ให้กินปลากระป๋องแบบนี้ค่ะน้ำเดิมก็โอ้ยกว่าจะได้อาบ
เห็นบอกว่าสามเดือนได้อาบทีนึงนะคะ
แล้วก็ครั้งหนึ่งก็อาบประมาณสิบห้านาที
แล้วที่สำคัญพอฟังเรื่องของการขับถ่าย
ต้องใช้เก้าอี้สี่ขานะเอาถุงดำใส่แล้วก็ไปนั่งขับถ่าย
พอเสร็จแล้วก็มัดปากถุงกองเอาไว้ในห้อง
จะมีแม่บ้านมาเก็บแล้วเก็บเดือนละครั้ง
คุณผู้ชมคิดดูสิกลิ่นจะเป็นยังไง
แล้วระหว่างนั้นเขาโดนตลอดเลยกรอกยาสลบหมู
คือฉีดสลิงใส่ปากเลยนะ
แล้วถ้าเกิดขัดขืนนะเอาผสมในข้าวเลยแล้วให้กินไปเลย
ใช่ครับคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปเหตุการณ์นะถ้าไล่ไทม์ไลน์ตั้งแต่ปี หกสาม
ปีหกสามจริงเฮียโตกับเจ๊ติ๋มก็อยู่บ้านของตัวเอง

แต่ก็ถูกลูกชายจับขังไว้ในบ้านของตัวเอง
หลังจากนั้นอย่างที่เห็นคลิปไปตอนต้น
ญาติมาช่วยออกมาได้
แต่สุดท้ายก็ถูกจับกลับไปใหม่ให้ไปอยู่บ้านของลูกสะพ้าย
ถูกขังอยู่ในบ้านของลูกสะพ้ายที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเศร้า

เหมือนถูกกรอกยาพิษตลอดเวลาเลย

และอย่างที่บอกอาบน้ำอาบเนิบเนี่ยยังไงคุณ

คือให้เวลาอาบสิบห้านาทีแล้วอาบสามเดือนครั้งนึงอะค่ะ สามเดือนครั้งหนึ่ง

ในห้องไม่มีห้องน้ำสำหรับทำธุระส่วนตัว

ที่บอกไงเอาถุงดำใส่แล้วก็มัดรวมไว้เดือนหนึ่งไปเก็บทีนะคะ

ใส่ในเก้าอี้ ใช้เก้าอี้สี่ขาเอาถุงดำใส่เข้าไปข้างใต้

มาเก็บเดือนละครั้งเท่านั้นเองคุณ
ใช่ เออนะครับ
คุณผู้ชมฮะเรื่องราวนี้นะฮะ
คุณเฮียโตเนี่ยคุณตาโตเนี่ย
หนีออกมาได้ปี หกห้า ช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนะครับ ค่ะ
หลังจากนั้นก็เป็นเรื่องเป็นราวนะฮะ
ปีหกห้าลูกชายมีปัญหากับพ่อตาแม่ยาย

เฮียโตย้ายมาอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ
ส่วนแม่เองยังอยู่ยังถูกขังอยู่ที่บ้าน

พอเฮียโตอยู่หมู่บ้านดังกล่าวได้สองเดือนช่วงเดือนพฤษภาคมหก
อย่างที่บอกไปว่าหนีออกมาได้ยังไงนะฮะ
เราก็เล่าไปแล้วแหละจริงข่าวนี้มันต้องย้อนไทม์ไลน์กันนิดนึงนะครับ
ก็ตอนนั้นเขาบอกว่ามีพัสดุมาส่งที่บ้าน

เฮียโตก็เลยขอความช่วยเหลือจากคนส่งพัสดุ

ขอความช่วยเหลือระบุบอกว่าอยากให้คนมาช่วย
ถ้าจะมาช่วยนะขอให้มาเวลาหลังเก้าโมง
เพราะว่าจะไม่มีคนอยู่มีเฮียโตอยู่บ้านคนเดียว

คือผมกับภรรยาอยากอยู่ด้วยกัน

ว่าภรรยาน่ะเป็นตายร้ายดียังไง

นะฮะภรรยาถูกแยกขังไว้ในบ้านของลูกสะพ้าย

กลางเดือนพฤษภาคมปีหกห้านะครับ
มาทราบภายหลังว่าเจ๊ติ๋มหรือภรรยาของเขาเนี่ยนะ
ซึ่งถูกขังอยู่ที่บ้านลูกสะพ้ายนะฮะ
เสียชีวิตวันที่สิบสองมีนาคมปีหกห้า
แล้วก็บอกว่าเป็นการฆ่าตัวตาย

เพราะว่าเคยคุยกับภรรยาในช่วงที่ถูกจับขังไว้

เคยปรับทุกข์กันบอกว่าพวกเราจะอยู่แบบนี้แหละ

ว่าจะไม่มีใครฆ่าตัวตายหนีจากความทุกข์ครั้งนี้
จะยอมอดยอมทนจนกว่าจะหลุดพ้นจากนรกตรงนี้

ส่วนทรัพย์สินต่างของตัวเฮียโตและภรรยาเอง
เงินสดที่ดินอื่นมูลค่ากว่าร้อยล้านบาท
มาทราบภายหลังว่าในช่วงที่ถูกกักขัง
ลูกชายยื่นสารขอเป็นผู้จัดการมรดก
โดยให้เหตุผลว่าตัวเฮียโตกับภรรยา

ที่บอกว่าเป็นบุคคลไร้ความสามารถเพราะอะไร
ญาติบอกว่าก็เพราะถูกกรอกยาพิษนี่แหละ

คือเฮียโตกับเจ๊ติ๋มเป็นคนแข็งแรงดี

แต่มาสมองไม่ดีหรือว่าหลงลืม

คือมันมีบางช่วงนะที่เฮียโตแบบได้สติ

เฮียโตก็จะเลือกกินแต่ส่วนที่มันเป็นข้าวสีขาวอะค่ะ นะครับ
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้มันมีความซับซ้อนนะฮะ
แล้วเฮียโตก็แจ้งความไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เขาว่าบินไปอยู่สิงคโปร์
คุณผู้ชมฮะวันนี้ทีมข่าวของเรานะฮะก็ต้องตรวจสอบเรื่องของคดีแล้วครับ
แล้วก็มาพบเฮียโตด้วยผู้เป็นพ่อที่ถูกลูกกระทำแบบนี้นะ
เฮียโตยังยืนยันบอกว่าทุกอย่างเป็นความจริงฮะ
คนที่บงการฮุบสมบัติก็คือพ่อตาและแม่ยาย

ซึ่งลูกชายของเฮียโตเป็นคนหัวอ่อน
ก็ไปเชื่อเมีย แล้วก็เชื่อพ่อตาแม่ยายเขา ค่ะ
ทีครอบครัวของสะพ้ายไม่ได้มีฐานะ

และหากลูกชายมาเป็นพยานจะยกโทษให้ลูกชายนะ

และอยากให้รู้ว่าคือต้นเหตุทำให้แม่ตาย

ทั้งหมดคือต้นเหตุที่ทำให้แม่ตายนะครับ
ส่วนเรื่องของยาพิษเฮียโตมั่นใจนะ
ว่ามียาพิษผสมไว้ในข้าวให้กินจริง
เพราะว่ามีอาการผมร่วงขนร่วงร่างกายอ่อนเพลีย
แล้วก็ต้องเอาอาหารที่ผสมยาพิษใส่ถุงเล็ก
่อนลงถังขยะที่เขาเตรียมไว้
จากนั้นก็ขับถ่ายเพื่อให้ทางนั้นไม่รู้

ค่ะส่วนในเรื่องที่บอกว่าอ้าวทำไมอะทำไมเฮียโตถึงโดนมองว่าแบบ

ว่าผมมารู้ตัวดีแต่ผมต้องแกล้งบ้า
เพราะว่าผมต้องให้ลูกชายกับลูกสะพ้ายผมมาตายใจ
จริงๆผมจำได้หมดเลยนะว่าเขาพาผมไปที่ไหนบ้างแล้วเขาทำกับผมอะทำยังไงบ้างค่ะ ก็ต้องการเอาบ้านให้ติดคุกหมดเพราะเขาทำร้ายผมได้ขนาดนี้ฆ่าเมียผมได้ ผมต้องการฟื้นคดีเมียผมตายยังไงผมยัง
ไปเผากันเรียบร้อยผมยังไม่รู้เลยอยู่ห่างกันสิบเมตรอะ เมียผมไปเผาอะ ใช่ไหมแทนที่เมียผมตายมันจับผมแยกห้องธรรมดาอยู่กันสองคนนะ
อยู่ตั้งสองปีไม่ตายคุณแยกผมไม่ขังห้องขังใหม่ ใช่ไหมแค่สองวันก็ตายเลย ใช่ไหมที่ให้ผมทำไงผมก็ต้องสงสัยใช่ไหม
มันแน่นอนอยู่แล้วเขาต้องเขาจ้องจะทำร้ายเมียผมแล้ว

ผมก็นั่งค้ำประตูทุกวันแม่งเข้ามา

เขาก็คุกยาแล้วคุกยาเข้ามาส่งจะกินไม่กิน

ข้าวใส่มานี่แป๊บเดียวตั้งกระดำปีแล้ว
แล้วเราเรากินเราก็ต้องพยายามกินเขียไอ้เม็ดที่มันไม่ดำ

นี่คือลูกแท้กับสะพ้ายทำกับพ่อแบบนี้นะ
ข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่ข่าวยาวนะคุณผู้ชมฮะ
ขณะที่วันนี้มีความคืบหน้าทางด้านของผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
พลตำรวจตรีนเรวิทย์สุคลทวิทย์บอกว่าเป็นเรื่องของครอบครัว
ซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่ปีหกสามจนทั้งปีหกห้า
ทีนี้เรื่องของคดีไม่ได้นิ่งนอนใจ
ต้องใช้หลักฐานวิทยาศาสตร์ในการตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ส่วนกรณีการเสียชีวิตของภรรยาเฮียโตหรือว่าของเจ๊จิ๋มเนี่ยนะฮะ
เฮียโตสงสัยนะครับว่าถูกฆ่าไม่ได้ฆ่าตัวตายนั้นนะครับ
ตอนนั้นมีการเคลื่อนย้ายศพขณะที่ตำรวจลงพื้นที่และมีการเก็บหลักฐาน
แต่ตอนนั้นยังไม่พบหลักฐานบ่งชี้ว่าเป็นการฆาตกรรมนะครับ
ก็ต้องไปดูจุดที่ผูกคอว่ามีความเป็นไปได้ขนาดไหน
ส่วนภายในกระเพาะอาหารของผู้เสียชีวิตพบสารตกค้าง
เป็นสารจำพวกยารักษาโรคซึมเศร้าและคาเฟอีน
ซึ่งเฮียโตเคยมาแจ้งความละสองครั้งแต่ตอนนั้นไม่มีใครเชื่อนะครับ
คุณผู้ชมฮะส่วนวันนี้จะมีการสอบสวนเฮียโตเพิ่มเติม
เพื่อชี้จุดสถานที่ที่อ้างว่าเป็นจุดเกิดเหตุ

ว่าช่วงแรกเฮียโตกับเจ๊จิ๋มกับภรรยา
ถูกลูกชายกับสะพ้ายขังไว้ในบ้านของเฮียโตเอง
ที่อำเภออะไรนะบ้านโพ
นะครับส่วนจุดที่สองนะฮะก็เป็นจุดที่เฮียโตกับเจ๊จิ๋มเนี่ย
ถูกลูกชายกับลูกสะพ้ายเอามากักขังไว้ที่บ้านของลูกสะพ้าย
ที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเซาหลังจากออกจากโรงพยาบาลรอบแรกนะครับ
อันนี้เป็นจุดที่สองและจุดที่สามคือบ้านพักของลูกชาย
ซึ่งจุดสำคัญคือร้านขายเครื่องไฟฟ้าของพ่อและแม่สะพ้ายนะครับ
ซึ่งหลังบ้านคือสารที่ที่เฮียโตระบุว่าเป็นจุดที่ถูกกักขัง
โดยเฮียโตแจ้งความทั้งหกคนเลยคุณ
ส่วนลูกชายและลูกสะพ้ายไม่ได้อยู่ในพื้นที่แล้วนะครับ
เบื้องต้นตำรวจรู้แล้วว่าอยู่ที่ไหนทั้งในไทยและก็ต่างประเทศครับ
อืมตอนแรกมีข่าวไงคะว่าไปสิงคโปร์หนีไปสิงคโปร์แล้ว
เพราะฉะนั้นข่าวนี้ก็เป็นข่าวใหญ่ที่เราต้องตามความคืบหน้าเรื่องนี้ด้วยนะคะ